ลงใต้ไปที่จังหวัดนราธิวาสนะครับคนร้ายจุดระเบิด
จุดระเบิดนะครับแต่ว่าเคราะห์ดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะฮะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดเป๊ะครับ
กล้องวงจรปิดที่สถานีรถไฟรือสอครับจับภาพ
นะครับผู้ต้องสงสัยสองคนขี่รถวนอยู่สองรอบ
บริเวณจุดที่วางระเบิดแสวงเครื่อง
ผ่านไปได้ไม่ถึงนาทีครับระเบิดบึ้มอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นหกโมงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจสพรือสอจังหวัดนราธิวาสรับแจ้งเหตุว่ามีคนร้ายนะครับ
รอบวางระเบิดที่บริเวณริมกำแพงรั้วหลังฐานปฏิบัติการ
ของหน่วยปฏิบัติการพิเศษนราธิวาสที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งตั้งอยู่บ้านบาเละ
ตะบนบรือสอครับตำรวจนะครับไปนะฮะไปตรวจสอบ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้แล้วก็ทำลายวัตถุระเบิดอโนไทย
และเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดนราธิวาสรวมทั้งกำลังทหาร
อีกจำนวนนึง พอไปถึงจุดดังกล่าวพบว่าบริเวณริมกำแพงข้างถนนครับ
ซึ่งเป็นจุดที่คนร้ายรอบวางระเบิดถูกอนุภาพของระเบิด
ทำให้รั้วปูนและกำแพงพังเสียหายพบเศษชิ้นส่วนของระเบิด
แสวงเครื่องที่คนร้ายประกอบใส่ไว้ในถังก๊าซพิคนิคหนักยี่สิบกิโลกรัม
ตกกระจายเกลื่อนพื้นฮะพงหญ้าริมทางนู่นไปถึงตรงนู้นนู่น
เจ้าหน้าที่ก็เก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐาน
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่บริเวณที่เกิดเหตุนะฮะ
มีประแจเบอร์หนึ่งหรือจุดสับรางก่อนออกจากสถานี
เป็นผู้ต้องสงสัยสองคนครับใช้รถจักรยายนเป็นภาษณะ
คนขี่เป็นผู้ชายแต่งกายด้วยเสื้อและกางเกงขายาวสีดำ
ส่วนคนซ้อนท้ายลักษณะคล้ายผู้ชายนะฮะแต่อำพลางด้วยการแต่งกายเป็นผู้หญิงหรือเปล่าใน
ชุดกางเกงออกเหลืองหน่อยแล้วก็มีผ้าคลุมศีรษะสีออกส้มนะฮะ
ขี่รถวนไปมาสองรอบแล้วก็ผ่านจุดวางระเบิดข้างกำแพงไปประมาณหนึ่งนาที
แล้วระเบิดก็ดังสนั่นหวั่นไหวอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นและได้ยินไป
เจ้าหน้าที่คาดว่าทั้งสองคนนี้แหละนะน่าจะเป็นคนร้ายที่เอาระเบิดแสวงเครื่องเนี่ย
มาวางนะครับเนื่องจากถนนสายนี้เนี่ยมีชาวบ้านผ่านไปมาเป็นจำนวนมาก
เจ้าหน้าที่คาดว่าคนร้ายอาจจะเป็นนะฮะ ชุดเดียวกันกับที่เคยลอบวางระเบิดทหารพราน
กรมทหารพรานที่สี่สิบหกตอนคุ้มกันพระสงฆ์จำได้ไหมที่เดินบิณฑบาตตรงนี้เนี่ย
นี่ภาพเหตุการณ์วันนั้นเลยนะครับที่รือสอเมื่อสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
เนื่องจากพฤติการคนร้ายที่นั่งซ้อนท้ายอำพลางตัวเป็นผู้หญิงเนี่ย
มันเหมือนกันเลยครับเดี๋ยวจะขยายผลติดตามตัวให้ได้ครับ ค่ะ